ถ้าคิดไม่ออกผมมีที่แนะนำ ไปตลอดกินแล้วก็ตลอดเที่ยวได้ด้วยถ้าคุณชอบ แนะนำ
เพราะว่าที่จังหวัดพยาวแหล่งท่องเที่ยวเขาเยอะ

แล้วที่สำคัญที่จะพาไปที่พยาวไปตลอดกินนะน้องใบตอง
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายมานานเป็นสุดยอดตำนานแห่งความอร่อยครับ ว้าวไปค่ะ ร้านนี้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวป้า

เนื้อหมูกับตัวเนื้อวัวเนี่ยนะเขาตุ๋นมาเป็นอย่างดีทานเข้าไปแล้วแทบจะละลายในปากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้ไม่ได้เวอร์เรื่องจริงคนแถวนั้นเขาบอกมาแล้วขายมานานตั้งสามสิบเจ็ดปี
โอ้โหยาวนานการันตีความอร่อย
สั่งเป็นเส้นหมี่ขาวแบบนี้ไหมแล้วมาเป็นน้ำใส
คุณจะสั่งลูกชิ้นอะไรดีลูกชิ้นหมูหรือว่าลูกชิ้นเนื้อ

ก็ไปถามหน่อย คุณเพชรเครือสารหรือที่ลูกค้าเขาเรียกติดปากว่าป้าเพชร
เจ้าของร้านนี่แหละสำหรับสูตรเด็ดเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
เขาบอกว่าร้านเนี่ยจะใช้สูตรเฉพาะแล้วก็ใส่น้ำพริกปรุงรสลงไป
น้ำพริกของเขาเนี่ยนะครับตำเองกับมือปรุงเองตำเองเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้าน
เพราะฉะนั้นจะไม่มีความอร่อยแบบนี้ในร้านอื่นนะจ๊ะ
แล้วก็เนื้อทางร้านเขาเลือกเอาเนื้อสดใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวอย่างที่ผมบอก
เขาจะตุ๋นด้วยการใช้เนื้อส่วนท้อง ทำไมต้องเป็นตรงนั้น
เขาบอกว่ามันจะมีเอ็นห่อหุ้มอยู่ด้วย

ถูกต้องพอทานเข้าไปกับเนื้อที่ตุ๋นได้ที่แล้วเพราะว่าเขาตุ๋นเป็นวัน

ถูกต้องมันจะกรุบตรงนั้นนะครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วผมว่า ไปเถอะค่ะ
ทะยานเลยครับพุ่งเหลาไปเลยฮะที่จังหวัดพยาวนะครับ
ก็ร้านนี้นะครับร้านป้าเพชรเนี่ยเขาเปิดขายทุกวันนะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงบ่าย
สาม ราคาแพงไหมอะ เท่าไหร่คะคุณ

ถ้าพิเศษไม่พอผมขอแนะนำ ว่า
ไซส์จัมโบ จัมโบเจ็ดสิบบาท ว้าวรับรองอิ่มแน่นอน
ไปอิ่มกันได้นะครับที่จังหวัดพะเยา เอาส่วน เจ้า